พอไปถึงจุดแต่ละที่แล้วเนี่ยนะคะเอาเอาอย่างเราเราก่อน
หมายถึงอยู่ในเหตุการณ์การยิงนี่แหละฮะ
ใช่ค่ะไม่ว่าจะเป็นก่อนที่เขาจะเข้าไปในพื้นที่แบบในตัวอาคารห้าง

คือถ้าสมมุติพอมันตั้งหลักแล้วรู้แล้วว่ามีลักษณะแบบนี้เกิดขึ้นเนี่ยนะคะ
คืออย่างเราเราเนี่ยเราทำอะไรได้บ้างคะ คือคนที่ได้ยินเสียงปืน
ต้องกลัวเสียงปืนก่อน อย่าไปยืนเปิดเผยในที่โล่ง
แล้วก็ดูว่าเขายิงอะไรกันอ่าในเคสเนี้ยมีการยิงขึ้นมาแล้วก็เสียชีวิต
เพราะว่าเขายิงไม่เลือกใครที่มายืนดูการยิง
คือเราต้องเราคือผมว่าต้องให้กลัวเสียงปืนคือกลัวซะ
ว่าถ้ามันโดนแล้วมันจะตาย นะฮะทีนี้พอได้ยินเสียงปืนเนี่ย
เราต้องจับทิศทางของเสียงปืนก่อนสมมุติว่าเขาอยู่ตรงนั้นอะ
ข้างล่างนะ พอรู้เสร็จแล้วเนี่ยถ้าอยากดูว่าเกิดอะไรขึ้น
ต้องหาที่กำบังมั่นคง ที่กำบังมั่นคงหมายความว่าปูน
ที่ปูนที่เกินฉาบหนา เหล็กหรืออะไรก็ตามที่ไม่ใช่ผนังเบา
อยากจะ สังเกตการณ์แล้วแจ้งเจ้าหน้าที่ทำได้ ไม่ใช่ตามตู้อ่า
แต่ต้องระวังตัวเองอยู่ในความปลอดภัย
คือเราต้องกลัวเนี่ยกลัวหมายความว่าอาวุธเนี่ยมันยิงแล้วเสียชีวิต
แต่ต้องรู้ว่าทิศทางของคนร้ายอยู่ไหนถูกต้องแล้ว กระสุนถูกยิงมาทางไหนถูกต้องแล้ว
แต่ต้องหลบไม่ใช่ยืนโชว์นะฮะอันนี้สำคัญ
ถ้าเราไม่รู้ทิศทางแล้วเราวิ่งหนี กระสุนจะไล่หลังเรา
ซึ่งมันวิ่งเร็วกว่าเรายังไงก็โดน ค่ะ รู้ก่อน
ถ้ารู้ตำแหน่งของมันเราสามารถรู้ทิศทางที่เราจะไปได้ นะ อืม
จะหลบได้ วิธีการเลือกอย่างที่คุณยศวีบอกเมื่อสักครู่นี้คือจริงจริงแล้วควรจะ
หลบอยู่หลังกำแพงหลังเสาคอนกรีตใช่ไหมคะ
คือไม่ใช่ว่าแบบหลังตู้ขายของ หลังกระจกหรือว่าลาวกั้นแล้วยืนมอง
อันนี้อันตรายอันตรายเพราะเขาถ้าเขาเห็นเราเขาก็จะยิง ทีนี้เรา ค่ะ
คือเราสังเกตการณ์เนี่ยทำได้แล้วดีนะครับเพื่อที่จะแจ้งเจ้าหน้าที่ได้ทัน
แต่ต้องระวังตัว นะฮะต้องระวังตัวด้วยต้องอยู่ในที่กำบังมั่นคงแล้ว
มองเข้าไปใครทำอะไรยังไงโทรทันทีเลยค่ะหนึ่งเก้าหนึ่งกองปราบ
แจ้งเขาว่าเกิดเหตุแบบนี้คนมีอาวุธแบบนี้รูปร่างลักษณะแบบนี้
ไม่ไม่จำเป็นต้อง วางแผนช่วยกันเพื่อรวบตัวเขา
ยังฮะยังยังอันนั้นท้ายเลย
ค่ะแล้วก็หรือถ้าสมมุติแบบไม่ไหวแล้วอะ
คือเราไม่ใช่คนที่จะแบบหาที่หลบแล้วดูแล้วแจ้งเจ้าที่

หนีเลยได้หนีคือเวลาหนีเนี่ยผมบอกว่าเราต้องเห็นแล้วเขาแล้ว
เห็นเขายิงอยู่แล้ว อยู่ตรงไหนยิงยังไงทิศทางไหน
วิ่งเลยครับ วิ่งเลย
ถ้าคือห้างเนี่ย คนที่ชินกับห้างจะรู้ทิศทิศไหนออก ทิศไหนเข้า
แต่คนที่ไปครั้งสองครั้งจะงงจะหลงแน่นอน
ต้องพากันบอกมาออกทางนี้ออกทางนี้
อันนี้คือความเป็นจริงที่จะเกิดขึ้นกับประชาชน
คนที่ไปหาที่จอดรถตัวเองยังไม่เจอเลยนึกออกไหมฮะอืม
ต้องบอกว่าออกทางนี้แล้วไปเลยไปให้เร็วที่สุด
ในขณะที่ยังมีโอกาสที่จะหนี
ในจังหวะที่หนีเนี่ยนะคะคือเราก็จะเห็นเอกสารต่าง
เอามาแชร์กันในในช่วงเกิดเหตุตอนที่นั้นที่
ยังไม่สามารถจะรู้ได้ว่ามันจะจบเมื่อไหร่เนี่ยนะคะ
คือวิธีการวิ่งมันต้องมันมีวิธีการวิ่งของมันด้วยไหมคะ
หรือว่าต้องใช้แบบหมอบหมอบเดินเอา
มันอยู่ที่ว่าเราเห็นคนร้ายเนี่ยสมมุติเขาอยู่ชั้นล่าง
เราวิ่งไปเลยเพราะว่าเราไม่ได้อยู่ในแนวปืนแล้วถูกไหมฮะ
วิ่งให้เร็วที่สุดออกให้เร็วที่สุดไปในทิศทางตรงข้ามกับที่เขาอยู่

ไปในทิศทางนั้นให้เร็วที่สุดแล้วพากันไปให้เร็วที่สุด
อย่ามามัวแต่ว่าเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นถามกันไปให้หมดไปให้หมด
คืออาจจะคือจริงบุคลิกนิสัยคนอาจจะแตกต่างกันเมื่อเผชิญเหตุใช่ไหมคะ
คนจิตอาสาก็มากคนที่มีความกล้าหารก็มาก
บางคนแบบไม่รู้จะทำไงตื่นตนกก็มี
เพราะฉะนั้นคือถ้าสมมุติเราเป็นกลุ่มคนที่ได้ยินเสียงปืนรู้แล้วว่ามีเหตุ
แล้วเราวิ่งหนีเลยโดยที่แบบดูแล้วว่าคนร้ายและแนวแนวปืนแนวกระสุนอยู่ไหนเนี่ย
เราวิ่งหนีเลยก็ได้เราเป็นกลุ่มนั้นได้

คือการตอบสนองต่อภาวะกดดันเนี่ยมันจะมีอยู่สองแบบคือ
เกิดจากสัญชาติยานกลัว แล้วก็คนที่ไม่ตื่นตนกสามารถควบคุมตัวเองได้
คนกลุ่มเนี้ยอย่างเช่นรอปภที่กล้าหารหลายหลายคนหลายคน
ที่พากันออกไปพาพาหลายคนออก
แล้วก็พาคนไปซ่อนอะไรแบบนี้นั่นคือความกล้าหาญที่ที่ความสวยงามที่เรายังเห็นอยู่ในเหตุการณ์ร้ายแรงตัวเนี้ย

อันนี้คือสิ่งที่คนที่ควบคุมได้
แต่หลังจากนี้ไปเราต้องเรียนรู้ว่าวิธีการรับมือหนึ่งสอง

ก็จะทำให้การรอดชีวิตง่ายขึ้น
ปรัชญาของการเจอเหตุการณ์แบบนี้คือการหยุดการฆ่าหยุดการตาย

อันดับแรกที่จะทำได้คือประชาชนไม่ใช่เจ้าหน้าที่
เหตุการณ์ร้ายเนี่ยมันเกิดขึ้นแล้วคนที่เจอสถานการณ์นี้คือเหยื่อคือประชาชน
เจ้าหน้าที่จะรู้อีกทีก็เมื่อเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นแล้วได้รายงานไป
คนที่จะตอบสนองกับเหตุการณ์เหล่านี้ได้ก่อนคือประชาชนที่อยู่ในเหตุการณ์
เพราะงั้นเราต้องเริ่มเรียนรู้แล้วว่า วิธีการที่จะหลบ
วิธีการที่จะหนีวิธีที่จะสู้กลับเนี่ย ควรหรือไม่ควรในลักษณะไหนบ้าง
ทีนี้ค่ะจะมีคนอีกจำนวนหนึ่งที่ อาจจะประเมินนะคะ
คิดว่าตัวเองน่าจะน่าจะช่วยได้ถ้าเข้าไประงับผู้ก่อเหตุได้
หรือแม้กระทั่งมีไม่ว่าจะเป็นตำรวจทหารหรือเจ้าที่รปภมาก็แล้วแต่
พยายามจะเข้าระงับเหตุแล้วก็จะมีประชาชนจำนวนหนึ่งที่รู้สึกว่าต้องช่วย

คือ ไฟล์เนี่ยในต่างประเทศเนี่ย เขาพกปืนได้ประชาชนสามารถพกปืนได้
หรืออย่างพกปืนไม่ได้ก็แล้วแต่ต้องดูจังหวะ
เราต้องดำเนินการตามสเต็ปก่อน

อย่างที่ผมบอกเนี่ยสู้เมื่อพร้อมพร้อม

หลบเสร็จแล้วหาจังหวะมาหนีต่อ
ซึ่งก็คือสิ่งที่ที่เจ้าหน้าที่กับประชาชนที่ที่อยู่ในเหตุการณ์เนี่ยทำกันอยู่

หลบหลีกหนีวนกลับตรงเนี้ยวนอยู่เนี้ย ค่ะ

นั่นคือการที่เรามีจังหวะ พอที่จะทำได้
อย่างเช่นเดินมาเผลอเลอ
แล้วเกิดตรงนั้นมีกลุ่มชายกัน
และหาอาวุธอะไรที่อยู่แถวนั้นได้

ไม่สู้ก็ตาย
ก็ควรจะทำแต่ถ้าหนีได้หนีก่อน
ให้เลือกหนีเป็นวิธีแรกก่อน ให้เลือกหนีเป็นวิธีแรกก่อน
คือการปะทะให้เป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่

จำเป็นไหมที่ต้องพยายาม เจรจา
พี่ใจเย็นก่อนคุยกันหรือไม่ต้องแล้ว
คือมีเรื่องหนึ่งที่เราข้ามไป

เขาจะไม่รู้เลยว่า คนร้ายเป็นใคร
เขาจะได้ยินแค่เสียงปั้งปั้งปั้ง

แต่เขาจะไม่รู้หรอกว่าคนร้ายเป็นใคร

ใช้ปืนอะไรรุนแรงแค่ไหน
เขาจะรู้แค่ว่ามีคนกราดยิง

เขาต้องดูว่าคนร้ายเอาอาวุธอะไรมา
แล้วเราจะเอาอาวุธอะไรไป ต่อก่อน

เกิดการยิงเกิดการยิงหลบหลบหลบหลบ ค่ะ

ตรงนี้มีไม้ตรงนี้มีมีดทำครัวตรงนี้มีนี่
เก็บไว้ก่อนเผื่อเผลอทำได้

สามารถทำงานได้สะดวกยิ่งขึ้น

แต่เจ้าหน้าที่จะยิงกาดไม่ได้
เขาจะต้องรู้ว่าประชาชนอยู่ตรงไหน

ไปอยู่ในพื้นที่ที่สามารถอพยพคนได้

เพราะฉะนั้นในแง่ถ้าฟังอย่างนี้เนี่ยนะคะ

แต่คือขอให้หนีเป็นทางเลือกแรกก่อนเลย

หรือว่าอื่นที่จะนำมาใช้คือ

คือสมมุติว่าเราอยู่ในห้องนี้

อีกสองนาทีพังแน่นอน
เราอาจจะเอาโต๊ะเอาอะไรไปกั้นเต็มที่แล้ว
มันรู้ว่ามีคนอยู่ข้างในแล้วยิง

ขนาดนี้แล้วเขาคงไม่ฟังอะไรทั้งสิ้น
คือแค่เราเอ่ยปากก็คงจะโดนกระสุนไปเรียบร้อยแล้ว
นอกเหนือจากนี้เนี่ยนะคะในส่วนของ

คือในคืนนั้นมันมีการลากยาวนะคะ

คือมันมีข่าวมาตลอดว่ามีประชาชนถูกจับเป็นตัวประกัน

คือตัวประกันที่เนี่ยเขาให้มานั่งอยู่แล้วเขาเฝ้าดูอยู่เลย

หรือรวมคนอื่นด้วยที่เขาไม่รู้ว่าแอบอยู่ตรงมุมไหนห้องไหน

หมายความว่าประกันความความปลอดภัย

คนอื่นที่อยู่ในที่ที่หลบซ่อนอื่นที่ยังไม่โดนเนี่ยอันนี้ไม่ใช่

โอเคถ้าคุณเข้ามาเราจะยิงตัวประกัน

ถ้าสมมุติว่าป้นแบงค์มีตัวประกันนี่คือการต่อรอง

แต่เขาไม่ได้มีตัวประกันไว้เพื่อต่อรอง